ตอนนี้นะคะเรื่องหนังสือ

ใช่หน้าเก้าหน้าเก้านี่นะคะ

ยอดขายหนังสือพิมพ์นิตยสารนั้นวูบ

การอ่านหนังสือที่เป็นเล่มเนี่ย

ปิดตัวไปแบบว่าเราย้อนกลับไปเมื่อ๕๖

เต็มแผงเราซื้อเองก็ซื้อ
ถูกคุณหมดเงินค่าแมกกาซีนไปเท่าไหร่
เมื่อก่อนนี้ดาราคนหนึ่งหรือบุคคลคนหนึ่งเนี่ย

หรือคนลงนิตยสารหน้าปกหนึ่งหน้าปก

หน้าร้อนเราจะรอดูว่าใครจะใส่บิกินี่ ถูก

ทีนี้นะคะเขาก็เลยเปิดเผยออกมานะคะ

รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
แนวโน้มอุตสาหกรรมการพิมพ์ของประเทศไทยนั้น
ซึ่งมี สาม กลุ่มใหญ่ๆนะคะคืออุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์

และอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์เพื่อความปลอดภัยก็คือเหมือนที่แจกนะ
และอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ก็คืออยู่ในสิ่งพิมพ์เนี่ย
บรรจุภัณฑ์ต่างส่งเสริมการขายต่างมีสามกลุ่ม
กลุ่มที่หายไปเลยก็คือกลุ่มแรก
นั่นก็คือสิ่งพิมพ์ที่เป็นหนังสือ
ยอดขายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังลดลงอย่างต่อเนื่อง
อย่างไม่มีแนวโน้มว่าจะต่ำสุดอีกไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่
คือเขาบอกว่าลดลงแบบไม่มีกำหนด

และคาดว่าปีนี้ยอดขายในกลุ่มนี้จะลดลงไปอีก สิบ

เอาง่ายพี่วันนี้แอปพลิเคชันต่าง

แต่หมายถึงวันนี้เราสามารถสืบ ไปไปเสพได้จากตัวตนของเขา
จากคนคนนั้นจากคอนเทนต์ในแต่ละคอนเทนต์ที่เขาสร้างขึ้นมา

ไม่แข็งแรงแล้วยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะฮะ
แต่อันที่พุ่งก็คืออุตสาหกรรมที่เป็นบรรจุพันธุ
ตัวอย่างอาหารที่แบบว่าฉลากอาหาร

เพราะว่าเราผลิตอาหารเยอะขึ้นสำเร็จรูปต้องใช้การพิมพ์
อันนี้พูดถึงเรื่องการพิมพ์อันนั้นขึ้นขึ้นขึ้น
แต่ที่น่ากลัวก็คือว่าจะย้ายถิ่นฐานย้ายฐานการพิมพ์

เรื่องเทคนิคเราก็คือกลายเป็นของแพงไปเลย
ต้องสู้แบบเทคนิคสูง

ก็น่าเป็นห่วงคือเราไม่นึกเลยนะว่าวันหนึ่งหนังสือจะไม่สำคัญอีกแล้ว
แล้วฉันเขียนหนังสืออยู่นี่ยังไงจะมีคนอ่านไหมเนี่ย
จะไม่ใช่แหล่งความรู้ของเราอีกแล้ว

หมายถึงคนอายุมากที่แบบอยู่ไกลสื่ออย่างนี้

ติดอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้ออนไลน์ไม่ได้ใช้เน็ต
แม้กระทั่งตัวพวกเราเองพวกเราก็ยังติดที่จะต้องหยิบหนังสือพิมพ์ใช่
เจอแผงแล้วต้องหยุดแล้วก็อ่าน ก็นี่ไง

เธอรู้ไหมเวลาฉันส่งต้นฉบับเนี่ยฉันทำไง

เออฉันคงจะตายไปกับการเขียน

มีเด็กมาสมัครงานเขาถามหนูว่า
พี่คิดว่าเขาย้อนกลับถามกับเรามา
ว่าพี่พี่คิดว่าพี่เป็นคนทันสมัยขนาดไหน

เขาบอกฉันทันสมัยเพราะฉันซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่

ฉันทำอะไรที่รู้สึกว่าทันสมัยอินสตาแกรมฉันเล่น

อืมแล้ว ผมถามพี่คำถามหนึ่ง
เวลาฟังเพลงพี่ฟังยังไง

เอาเถอะ ไปกลับไปพูดกับไอ้นั่นนะไปเรียกมันมา ฉันบอกว่า ทำไม
ถ้าไม่มีวิทยุทานซิสเตอร์ไม่มีเทปไม่มีนะ
ก็จะไม่มีดำใดทุกวันนี้
ไอ้พวกนรกพวกนี้อย่ามาพูดแบบนี้เด็ดขาด
ตราบใดที่มึงไม่มีอดีตเป็นพื้นฐาน
มึงก็ไม่มีอนาคตที่มึงยืนได้อยู่ทุกวันนี้

โกรธเรื่องว่าอ๋อเชย
ไม่รู้จักดำได้กูรู้จักก่อนพ่อมึง โอ๊ย เอาตายแล้ว

แต่เด็กคนนี้ไปทำอะไรให้คุณโกรธขนาดนั้นคะ
ไม่พูดแบบนี้ให้ห้ามพูดคนมีอายุ
หรือว่าคนที่เป็นอดีตการว่าเป็นคนเชย
เพราะว่าถ้าไม่เชยไม่มีพื้นฐานไม่มีอดีตการอย่างนี้

ไม่เรียกมันมาหากูล่ะ

มันรู้ไหมว่า อดีตการมันเป็นยังไง

มันไม่มีปี่ไม่มีขุยด้วย

ครั้งที่เด็กเนี่ยมันพูดแบบนี้นะคะ